คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์มีการแชร์กันมากในโลกโซเชียลนะฮะ
เป็นพนักงานบริษัทขนส่งสินค้าขนส่งของชื่อดังสีส้มหน่อย

เขาไปแกะพัสดุของลูกค้าข้างในเป็นเซ็กทอย
แล้วก็ไปโชว์ไปล้อเลียนนะครับ
แล้วก็ไปบอกพี่กัดของผู้หญิงที่เป็นคนสั่งด้วยนะ
ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไร
มันเหมาะสมหรือเปล่าทำแบบนี้ นี่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ
ชาวเน็ตจี้นะบริษัทต้องไล่ออก

และเป็นสิทธิส่วนตัวของคนที่เขาสั่งของ
จริงนะครับนี่ดูสิฮะ
แฟนเพจล่าครับมีการโพสต์ภาพพนักงานบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ย
เสื้อสีส้มไม่ต้องบอกชื่อคงรู้นะฮะ
ถ่ายภาพขณะที่ถือเซ็กทอยของลูกค้าในมือด้วยสีหน้าแบบล้อเลียนนะครับ
แล้วก็มีเซ็กทอยอีกหลายชิ้นวางที่พื้นรวมทั้งซองพัสดุแล้วมีรายชื่อผู้รับผู้ส่ง

ในเพจระบุบอกว่ารสนิยมทางเพศเป็นเรื่องส่วนบุคคลคนอื่นไม่ควรเปิดเผยให้ต้องอับอาย
หรือถามแบบสนุกสนานกึ่งล้อเลียนเหยียดหยามขอพิกัดขอที่อยู่
และไม่ควรจะส่งข้อมูลหน้าซองพัสดุให้กับบุคคลอื่นแต่เขาทำ

ถูกต้องตอนนี้เนี่ยเจ้าของสินค้าอันนี้เจ้าของคนรับพัสดุเนี่ยเขาอับอาย
รวมทั้งอาจจะไม่ปลอดภัยด้วยถ้าเกิดผู้ชายแบบไม่หวังดีรู้เข้าเนี่ย

ส่วนบริษัทต้นสังกัดเนี่ยอ้างว่าซองพัสดุลูกค้าชำรุดฉี่ขาด
สิ่งของในซองมันโผล่ออกมาเป็นไปได้ยาก
เขาบอกว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่าหากส่งด้วยซองชำรุด
พนักงานหน้าเคาน์เตอร์รับของคงไม่ยอมรับแน่นอน
หมายถึงว่าในเพจเขาอ้างเจ้าของบริษัทอ้างว่าซองมันชำรุดใช่ไหมฮะ
ก็เลยเห็นของแต่คนที่โพสต์เนี่ยบอกว่ายาก
เพราะว่าถ้าเกิดชำรุดจริงเนี่ยพนักงานต้องบอกแล้วว่าไม่รับ
ต้องกลับไปแก้ไขใหม่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ต้องไม่รับแน่นอน
ที่สำคัญคือพนักงานคนนี้พฤติกรรมอย่างนี้มันกระทบองค์กร
เพราะใส่เสื้อบริษัทสีส้มชัดเจน
ล่ายังบอกว่ามีพนักงานบริษัทเอกชนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
แล้วพอโพสต์ไปโอ้โหความเห็นชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็อยากให้ลงโทษคือไล่ออกซะ
แล้วเวลาต่อมาก็มีชาวเน็ตนำข้อมูลจากเพจล่าส่งต่อไปให้กับบริษัทนี้
ได้รับคำตอบว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับ
เห็นไหมแล้วดูคอมเมนต์สิบ้านไหนบอกพี่กัดด้วยหน้าตาดี
คือเปิดวาร์ฟเขาหมดเลยอะ ซึ่งทำแบบนี้มันไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆนะคะ นั่นสิฮะ
คือ เดี๋ยวคุณก็รู้เองพอตรวจสอบเสร็จแล้วผลกระทบผลลัพธ์ที่ออกมา
คุณจะรู้เลยว่าคุณจะโดนอะไรบ้างนะคะ